ตอนนั้นไปทำข่าวเกี่ยวกับเป็นรถบัสสิบแปดศพ
ก็ช่วงเวลาที่เราสัมภาษณ์ป้าเขาก็เล่าไป

เราก็เห็นว่าอยู่ดีก็มีคนเดินขึ้นรถไป

ขี่จักรยานมาปุ๊บผ่านเรา